เป็นแมวพันธุ์ไทยเพศเมียเห็นไหมสีเหลืองทองแบบนี้อายุสักประมาณหกเดือน
เจ้าโบตันถูกเลี้ยงไว้ในพื้นที่ตำบลวังเย็นอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
มันเป็นแมวที่ฉลาดมากแล้วก็มีความสามารถพิเศษที่บอกไปคือเกินหน้าเกินตาแมวทั่วไปอะค่ะ
เจ้าของบอกว่าฝีมือการนวดแม่ก็ล้ำเหลือเกินนะคะเจ้าของแมวตัวนี้ชื่อว่าคุณนงนุชชูเลิศอายุสามสิบเก้าปี
เล่าบอกว่าตัวเขาเองชอบเลี้ยงสัตว์ทั้งแมวทั้งหมาเลี้ยงหมาไว้สองตัวเลี้ยงแมวไว้สี่ตัว
สำหรับเจ้าโบตันหรือโบตันเนี่ยโบตันนะมีเพื่อน มีเพื่อนของเขาเนี่ยให้มามาเลี้ยงตั้งแต่เจ้าโบตัน
มันยังไม่หย่านมแม่เลยอะคิดดูดิยังไม่หย่านมแม่จนกระทั่งตอนนี้มันหกเดือนแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วระยะเวลาที่ผ่านไปทำให้รู้สึก ผูกพันกับเจ้าโบตันเป็นมากเป็นอย่างมาก แล้วก็มันก็จะคอยตามติดคุณนงนุชตลอดนะ ใช่
คุณนงนุชไปไหนมันก็จะคอยไปด้วยที่สำคัญคุณฉลาดกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ คุณนงนุชเนี่ยเขาชอบดูคลิปข่าวหรือว่าละครจากมือถือพอเปิดคลิปข่าวดูละครเท่านั้นแหละค่ะรีบมาเลยมานั่งข้างๆมาดูด้วย ดูด้วยกันใช่ยังไงคะ ดูละคร
ชิด ใกล้แบบนี้แล้วก็ที่สำคัญเจ้าโบตันเนี่ยชอบให้คุณนงนุชเนี่ยถ่ายรูปมันด้วยนะ
เวลานอนขี้อ้อนนวดเรา แล้วก็จับหนูมั่งอะไรมั่งสารพัดอย่างหลาย ๆ อย่างเลย
แล้วก็ปีนหลังคาไปนอนตากอากาศอยู่บนหลังคา ความสามารถความสามารถของเขาดูโทรศัพท์ ดูข่าว ประมาณเนี้ยเวลาเราเปิดดู
เขาก็จะชอบดูกับเราไปด้วยถ่ายรูป

นี่คนหรือแมว ทำไมรู้เรื่องไปทุกอย่างเลยอะ
เออทำหลายอย่างเหมือนคนอะ นี่ขนาดว่าเราไม่ได้ใกล้ชิดไม่สัมผัสแค่ฟังคุณนงนุชเจ้าของแมวเล่าให้ฟังเรารู้สึกหลงเสน่ห์มันเลยนะคะ
ทีนี้คุณนงนุษย์บอกว่าก่อนเข้านอนทุกคืนเชื่อไหมว่ามันจะมาดักรอเลยนะดักรอแล้วใช้เห็นไหม
เท้าคู่หน้ามานวดให้แบบนี้ค่ะเธอยิ่งรักยิ่งหลงเข้าไปอีกนะคะแล้วก็อนาคตคุณนงนุชบอกว่าอยากให้มันมีลูกน้อยเพิ่มขึ้นมาให้เธอได้เลี้ยงให้เธอสัมผัสอีกเพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยชอบไงแมว ขี้อ้อน เงา เนาะ รัก รักไปแล้วอะเนาะ เก่งจัง เอาจากแมวมาดูหมานะคะจะได้เรียก

นะครับ คาดว่ากี่ตัวนี่ครับข้างล่างก็มีครับ ดูครับ
หมาพ่อหลวงชัยครับ ดูครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ
ไม่มีกลัวครับ ครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ
อ่าขึ้นรถดีครับอีกตัวนึงยังไม่ขึ้นนะครับ เอ่อ
สเกาหน้าครับผู้ตรวจการครับ ครับ รถไปก็ไปอย่างนี้นะครับ
นี่ครับดูครับนอนก็มีครับเฉยครับ นั่นไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เป็นไงทักษะการทรงตัว
ให้เราไปยืนแบบนี้เรายังทำไม่ได้เลยแต่พวกเขาทำได้
พวกเขาคือพวกเขาคือทีมดิอเวนเจอร์นะคะ
เปรียบเทียบแล้วกันแต่จริงแล้วเขาคือกลุ่มน้องหมา
เห็นไหมคะคุณผู้ชมบางตัวยืนอยู่บนหลังคา
บางตัวยืนอยู่ตรงกระฝากระโปรงรถมีอยู่หนึ่งตัวค่ะ
ล้ำสุดวิ่งนำขบวนและคนขับขับสบายใจมากเจ้าของนั่นแหละค่ะ
ขับอย่างอารมณ์ดีส่วนท้ายกระบะนะคะ
บรรทุกย่ามาจะไปเลี้ยงสัตว์กันเขาพากันไปเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดทั้งแก๊ง
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปก็คือคนร่วมหมู่บ้านบอกเห็นภาพนี้
ให้คนอื่นได้ยิ้มกันบ้างตอนนี้มีคนยิ้มไปแล้ว
โพสต์ไปสิบสองชั่วโมงยิ้มไปแล้วเป็นแสน
ยิ้มจากการชมและยิ้มจากการแชร์อีกเป็นหมื่นนะคะ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ชื่นชมในความน่ารักแต่ก็มีบางส่วนเป็นห่วง
มัน ยืนอยู่ฝากระโปรง แบบนี้ดูครับสุดยอดครั
ถ้าสมมุติมันพลาดท่าตกลงมาแล้วคือกลัวกลัวเป็นอุบัติเหตุไปเหยียบมันอะ